คุณผู้ชมนะฮะมีตำรวจเขาสนที่กำลังกันเป็นตำรวจปราบรามยาเสพติด
ก็คือจังหวัดนครราชศรีมา
ตอนเข้าไปปุ๊บแสดงตัวจับกลุ่มปุ

เลยครับยิงปืนสวนมาเข้าหน้าอกตำรวจนายหนึ่งบาดเจ็บสาหัสนะฮะ
พ่อค้ายายังคงหลบหนีอยู่ไล่ล่าอยู่ยังตามจับกลุ่มไม่ได้
เป็นการล่อซื้อยาไอซ์จากนายพดุงศิลป์โลหากาศอายุสามสิบแปดปี
เป็นพ่อค้ายามรายสำคัญในพื้นที่ตำบลหนองมะนาวอำเภอคง
จังหวัดนครราชศรีมาเป็นตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนสภ.เมืองนครราชสีมากว่าห้าสิบนายครับ
ร่วมกันเปิดปฏิบัติการนี้ไปล่อซื้อที่บริเวณริมถนน
สายบ้านสาสี่เหลี่ยมอำเภอคงตำบลหนองบัว
พอตำรวจแสดงตัวปุ๊บนะฮะนายพดุงศิลป์ไหวตัวเลยครับ
ชักปืนจุดสามสองยิงใส่ร้อยตำรวจตรีส่งตัวกระโทกอายุห้าสิบสามปี
เป็นรองสารวัสสืบสวนสพเมืองนครราชศรีมา
รัวไปสามนัดกระสุนเข้าที่บริเวณราวนมข้างซ้ายทะลุปอดอาการสาหัส

ไม่ติดแผ่นป้ายทะเบียนล้อแม็กซสีทอง
หลบหนีไปทางอำเภอคงผ่านหมู่บ้านห้วยทรายไปยังไร่มันสัมปะหลังท้ายหมู่บ้าน
แล้วก็ไปจอดรถคันนี้เห็นไหมเนี่ยทิ้งเอาไว้ริมป่านะครับแล้วก็วิ่งเข้าป่าไป

เจ้าหน้าที่พร้อมกับอาวุธครบมือเลยตามไปล้อมจับ
บริเวณบ้านหนองโคบานถนนแก้งสนามหนอง
อ่าขอไปฮะถนนแก้งสนามนางบัวใหญ่แต่ว่าล่าสุดเองก็ยังไม่พบตัวนะครับ
จากนั้นเนี่ยก็ต้องไปรับตัวแม่ของผู้ต้องหาก่อน
ไปรับตัวแม่ของนายพดุงศิลป์มาจากที่ตำบลหนองมะนาว
มาช่วยเจรจาหน่อยก็แจ้งแม่ไปว่าลูกคุณนะจับโดนจับเรื่องของข้อหาค้ายาเสพติดนะฮะ
ก็ให้คุณแม่มาช่วยพูดผ่านเครื่องขยายเสียงเกลี้ยกล่อมให้ลูกชายมอบตัว
แต่นายพดุงศิลป์ก็ไม่ออกมามอบตัวนะครับไปฟังคุณแม่ช่วงนี้หน่อยนะครับ
พ้นดอกลูก ดวง
อกมาซะลูกเอ้ยมามอบตัวซะ ติดมันมีโอกาสได้ออก
อยู่ดอกลูก มอบตัวซะ ถ้าอยู่แถวนี้ก็ออกมาซะละ
สงสารคุณแม่จังเลยจริงหัวใจแม่นะลูกก็รักนะ
ต้องมาให้ลูกมามอบตัวตำรวจกับเรื่องของค้ายาอีก
หัวใจแม่มันสลายขนาดไหนเนาะ จริงก็เอาใจแม่ทุกคนก็ไม่อยากให้ลูกเจ็บให้ลูกทุกข์ทรมานอะไร แม่คนไหน
การตำรวจภูทรภาคสามชื่อว่าพลตำรวจตรีคีรีศักดิ์ตันติวชัยนะฮะ
ลงพื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าของคดีนี้ด้วยตัวเอง
วางแผนปิดล้อมไร่มันสัมปะหลังแล้วก็ไร่อ้อย
ท้ายหมู่บ้านบ้านโคกสะอาดตำบลทองหลางอำเภอบัวใหญ่
ก็แบ่งกำลังกันตำรวจกว่าร้อยนายเฝ้ากดดันคนร้ายอย่างต่อเนื่อง
เนื่องจากคนร้ายเนี่ยตอนหนีไปก็มีปืนสองกระบอกมีกระสุนมากกว่าสี่สิบนัด
ตำรวจยังคงตรึงกำลังอยู่รอบนอกไร่มันสัมปะหลัง
ถ้าเกิดว่าคนร้ายยิงต่อสู้อาจจะต้องทำการวิสามันฆาตกรรมคนร้ายไป
จากว่าคนร้ายต้องโทษคดียาเสพติดมาแล้ว
แล้วก็มีปืนติดตัวด้วยแล้วก่อนหลบหนีไปก็ยิงตำรวจบาดเจ็บสาหัสด้วย
ตอนนี้ก็เป็นตายเท่ากันล่าสุดยังจับกลุ่มไม่ได้
วันนี้คงจะมีความคืบหน้าต่อเพราะว่าก็สว่างแล้ว ค่ะ